ภรรยาคู่หนึ่งอยู่ที่สงขลานะฮะก็จะไปกรีดยางตอนกลางดึกนะครับ
ทีนี้พอขับรถไปเนี่ยรถยางแตก ค่ะ
แถวนั้นอยู่หน้าค่ายทหารพอดีโอ้โหต้องปลอดภัยแล้วล่ะ
จอดรถไว้หน้าค่ายทหารเดี๋ยวรอพ่อมารับ
ปรากฏว่าเจออะไรนะเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
สักพักนึงคนนี้เขาขับรถมาแล้วก็เลี้ยวหัวรถเข้ามาแล้วไฟแยงหน้า
แล้วเขาก็ถามว่ามึงมานั่งทำตรงนี้
พออธิบายเขาดีเขาก็พออธิบายเขาดีเขาก็ลงไม้ลงมือค่ะ
ดื่มแอลกอฮอล์ไหมเพราะเขาถามเหมือนคนเมา
สภาพเขาเหมือนคนเมาตอนที่เขามา สภาพตอนที่เขานั่งอยู่ในรถอะมึงมานั่งตรงนี้ แล้วคุณเป็นทหาร
คุณเป็นทหารเนี่ยหน่วยทหารเนี่ย ดูแลประชาชนไหมอะคะ
นั่งรอพ่อมารับอยู่รถยางแตกอยู่หน้าค่ายทหาร
กลับถูกจ่าทหารมาทำร้ายร่างกายฮะ
นี่ครับ เธอก็เลยต้องอัดคลิปเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าทหาร

ขณะกำลังออกไปกรีดยางช่วงกลางดึกตอนนั้นประมาณตีหนึ่งสี่
ไปกับสามีขี่จักรยานยนต์ไป

แต่ว่ารถเนี่ยไปยางรั่วหน้าค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับ
สามีก็ขี่จักรยานยนต์ที่ยางรั่วเนี่ย

ฝ่ายหญิงเขานั่งรออยู่ที่ทางเข้าค่าย

ก็กะว่าคงปลอดภัยนั่นแหละนะ
เดี๋ยวพ่อกับสามีจะได้กลับมารับ

ขับผ่านมารถกระจกลงถามว่ามาทำอะไรแถวนี้

ผู้ชายคนนี้ คนที่เขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายเนี่ยนะบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าชื่อจ่าบอยแต่ข้อกลับมาว่า แฟนกับพ่ออยู่ไหนนะ
เดี๋ยวจะตบให้อะไรประมาณอย่างนี้

หลังจากโต้เถียงอยู่สักพักหนึ่งชายในรถ
ลงมาทำร้ายร่างกายเธอตบด้วยตีด้วยเตะด้วย
ก็เลยต้องร้องให้ทหารที่อยู่แถวนั้นเนี่ยช่วย
อ้างว่าแต่ทหารที่อยู่หน้าค่ายเนี่ย

แถมยังไม่ยอมเป็นพยานว่าเธอเนี่ยถูกทำร้ายอีก
หลังจากนั้นพ่อก็มาถึง
ก็เลยเรียกตำรวจที่อยู่ป้อมแถวนั้น
ให้มาช่วยระงับเหตุแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนะครับ

ชายที่เป็นทหารที่ชื่อจ่าบอยเนี่ย

พอสามีรู้เรื่องก็เลยกลับมาหาโทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง
แล้วจ่าบอยกับทหารที่เข้าเวรสามนาย
ก็มารุมทำร้ายเธอโดยการใช้ท้ายปืนตี
กระทืบที่หน้านะที่ศีรษะด้วยนะครับ

ทำให้เธอเนี่ยมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะที่คิ้วที่ปาก

แล้วแพทย์บอกว่าต้องดูอาการทางสมองด้วย

เธอบอกว่ามีหลักฐานก็เป็นคลิปคลิปนี้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราเห็นคลิปนี้

เอาทางฝั่งของเจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปก่อน
เธอชื่อนางสาววันวิสาแทร่สืออายุสามสิบแปดปีคนนี้นะฮะ
ก็ชี้ให้ดูร่องรอยอาการบาดเจ็บนะครับ
เธอมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ

สามีชื่อนายสุรศักดิ์แก้วจันทร์อายุสี่สิบสี่นะครับ
ตอนนี้ยังมีอาการปวดหัวอยู่

นางสาววันวิสาเนี่ยบอกว่าตอนนั้นนั่งรอรถอยู่ที่หน้าค่าย
รถของผู้ก่อเหตุขับมาถึงรถกระจก
แล้วก็ถามคำแรกลักษณะเหมือนที่เล่าให้ฟังนะครับ

ใส่ชุดแบบคนจะไปกรีดยางนี่แหละนะ
พูดจากับเขาดีอยู่เขากลับถามว่ารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร

เธอก็พยายามหยิบโทรศัพท์มือถือ

พอเธอล้มลงก็จะเตะซ้ำ

มีทหารในค่ายเนี่ยวิ่งออกมาคนนึงนะแต่กลับไม่กล้าช่วยนะเธอบอกว่าให้เป็นพยานให้ก็ได้ก็ไม่ยอมเป็น ส่วนเจ้าของรถแล้วคนที่มาทำร้ายเธอเนี่ยนะฮะเธอมารู้ตอนหลังเป็นทหารจริงๆ ชื่อจ่าบอย ตอนนั้นพ่อของเธอก็โทรมาหานะปรากฏว่ามือถือเนี่ยไอืม ปอยู่ในมือของเขานะซึ่งเขาก็รับสายนะพอพ่อมาถึงเนี่ยเขาก็คืนโทรศัพท์ให้พ่อ ก็โทรหาแฟนต่อนะโทรหาสามี
พ่อเดินไปที่ป้อมตำรวจนะครับตำรวจที่เข้าเวรตอนนั้นก็มาประมาณห้านาที ตำรวจ มาแต่ว่า เวลา ห้านาทีกว่าตำรวจจะมาเนี่ยเธอก็ถูกต่อว่าตลอดก็เลยโทรบอกแฟนว่ามีคนมาตบ แล้วแฟนก็เลยมาหาพาลูกมาด้วย พอแฟนมาถึงเนี่ย ทหารคนนี้ก็ถามนะแฟนก็ถามทหารเขาพูดกับหนู หยาบ ทำไมต้องขึ้น ไป ยังไง คนนี้นะครับว่ามาตบเมียเขาทำไม จาบอยก็ปรีเข้ามาแล้วก็มาต่อยแฟนเธออีก ทหารอีกสามนายเนี่ย ก็ตามมาช่วยลุมอีกหนูก็บอกว่า เนี่ยมานั่งรอพ่อ ตรงนี้เพราะว่ารถยางรั่วแล้ว
จนแฟนเนี่ยสลบไปเลย ใช้ท้ายปืนตีกระทืบที่หน้าที่ศีรษะด้วยรองเท้าคอมแบท ผลการตรวจเนี่ยมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะที่คิ้วแล้วก็ที่ปาก ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสะเดานะฮะแพทย์บอกว่าต้องรอดูอาการทางสมองนะครับ
ไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรหรอกค่ะเพียงแต่ว่าแค่เรื่องเล็กๆจากแค่เราไปพึ่งพิงอาศัยไฟส่องสว่างตรงนั้นแล้วเขาเป็นคนของประชาชนนะคะทำไมเขาถึงเขาถึงพูดจากับเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงไม่ใช้คำพูดที่ถ้าเขาเปลี่ยนคำพูดจากแค่ มีปัญหาอะไรครับให้ผมช่วยอะไรไหม มันจะดีสักกว่าไหมเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ลงมาทำร้ายผู้หญิงด้วย
ตอนที่ทางนางสาววนิสาคนเจ็บให้ปากคำกับตำรวจอยู่นะครับท่านผู้ชมครับจ่าบอยก็มานะ ฮะจ่าบอยมาเนี่ยบอกว่ามาขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าคืนวันเกิดเหตุตามในคลิปเนี่ยเมา เมาแล้วเลยไปทำร้ายร่างกายเขานะฮะทั้งนายสุรศักดิ์ แค่ะ อืม ล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำร้ายแค่นายสุรศักดิ์คนเดียว

ลงโทษด้วยการกักบริเวณเก้าวันด้วยนะฮะทหารอีกสองนายนะครับ ขณะที่อาการเจ็บของนางวันวิสานะครับตอนนี้ยังเจ็บที่ข้อมือซ้ายนะครับสามีอาการก็ดีขึ้นนะฮะโดนไปหนักแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ทางคดีเนี่ยทางนางสาววิสาบอกว่าได้มีการสอบปากคำไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่ตำรวจมาสอบนะครับแต่ว่ายังให้ปากคำไม่ครบนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับจ่าบอยนะครับตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถแจ้ง
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ครบทั้งหมดค่ะส่วนสพสะดาวนะครับพนักงานสอบสวนแล้วก็ตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรอผลการตรวจอย่างละเอียดจากแพทย์ของนายสุรศักดิ์คนที่ถูกจ่าบอยทำร้ายแล้วก็จะสอบปากคำนายสุรศักดิ์อีกครั้งหนึ่งรวมทั้งพยานบุคคล
ต่างๆด้วยต้องเอาให้ครบก่อนแล้วถึงจะแจ้งข้อหากับจ่าบอย แต่นี่วันเกิดเหตุนะฮะที่นางสาววนิสาเขาบอกว่าเขามีภาพเนี่ย บอกสามีเขาโดนเนี่ยน่วมเลย นะคะ